เราไปซื้อลอตเตอรี่มาชุดหนึ่ง
เงินรางวัลสามสิบล้านที่เราได้

เขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างค่ะ
ก่อนที่สลากินแบ่งรัฐบาลงวดที่แล้วจะประกาศผลนะครับ
ก็ได้เชิญชวนคุณผู้ชมมาแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ
ว่าถ้าเกิดคุณถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล สามสิบ ล้านบาท

บ้านร่วมแสดงความคิดเห็นมาเกือบ หนึ่งพัน ข้อความ
ส่วนใหญ่ก็วาดฝันกันไปต่างๆนานาครับ
บางรายบอกว่าถ้าเกิดถูกขึ้นมาจริง
อันดับแรกอาจจะเป็นลมไปก่อนเลย
อันนี้ตั้งสติดีๆนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้เงิน
ขณะที่บางส่วนนี่รอบคอบกว่าครับ
ด้วยการลงชื่อหลังลอตเตอรี่แล้วก็ยืนยันความเป็นเจ้าของ
จากนั้นนำไปแจ้งความและก็ขึ้นเงินที่กองสลากตามขั้นตอนครับ

บอกว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่สร้างบ้านให้พ่อบ้าง
ปลดหนี้ให้แม่ให้ครอบครัวบ้าง
รองลงมาจะนำเงินไปทำบุญทำธุรกิจต่อยอดครับ
บางส่วนมีติดตลกติดฮาเล็กน้อยบอกว่าจะอยู่เงียบไม่บอกใคร
นอกจากนี้บางรายจะบอกว่าปลุกตัวเองให้ตื่นจากฝันสักที
เพราะโอกาสที่จะโชคดีหนึ่งในหลายล้านคนนั้น
คงจะยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรซะอีกนะครับ